นี่เป็นคืนที่สองของงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
นักแสดงและผู้กำกับมากฝีมือตัวสรัญยูแล้วนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกา

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้

พวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้า
ศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

ไปวางที่หน้าหีบศพนายสรรยูวงกระจ่าง
ณ ศาลาเศรษฐีวัดนาคปรก
เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งเปิ้ลหัทยาได้ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
เปิดเผยความรู้สึกทราบซึ้งใจ
ที่ได้รับพระราชทานเพลิงศพสรรยู
เป็นกรณีพิเศษในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้
เธอได้บอกกับพี่ตัวด้วยว่าเป็นบุญแค่ไหนแล้ว

และพวงมาลาจากทุกพระองค์
ครอบครัววงกระจ่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบุญของพี่ตัวค่ะได้บอกพี่ตัวว่าพี่ตัวพี่ตัวมีบุญมากนะ พี่ตัวได้พวงมาลา จากทุกพระองค์ ก็ครอบครัวเรา
ซึ้งมากสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆแล้วก็เป็นบุญกับครอบครัววงกระจ่างเขาบอกพี่ตัวไปว่าพี่ตัวหลับให้สบายไม่ต้องห่วงอะไร ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีคนบันเทิงมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพเป็นจำนวนมากนะคะ
รวมไปถึงคุณก๊อฟอนุวัฒน์ค่ะพระเอกละครคนสุดท้ายของตัวสรรยู
ก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยทั้งน้ำตา
พร้อมเผยด้วยว่ายังไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่ตัวนั้นเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
โดยตลอดระยะเวลา สาม ปีหลังตัวเขาเองมีการคลุกคลีอยู่กับพี่ตัวตลอด
ซึ่งพี่ตัวเองไม่เคยปริปากบอกใครนะคะว่าป่วย
แล้วก็ไม่เคยแสดงอาการเจ็บป่วยหรืออ่อนแอใดค่ะ
ไม่ได้ภูมิใจเลยว่าได้เป็นพระเอกคนสุดท้ายของพี่ตัว
แต่ผมภูมิใจว่าผมได้ร่วมงานกับพี่ตัว
ผมไม่อยากเป็นพระเอกคนสุดท้ายของพี่ตัวถ้าเลือกได้ อย่ามีอันดับเลย
พี่ เขาควรจะอยู่ต่อครับ วงการบันเทิงต้องการคนแบบนี้
คุณผู้ชมคะการสูญเสียนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังคุณตัวสรัญยูยังความเสียใจแก่คนบันเทิงมากมายค่ะ
รวมไปถึงพี่บุ๋มปนัดดาที่เผยว่าเคยร่วมงานละครเวทีเทิดพระเกียรติเมื่อ สาม ปีก่อน
ครั้งนั้นพี่ตัวนอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้วก็ยังเป็นพี่ที่คอยสอนเรื่องการแสดงให้อยู่เสมอ
รวมถึงเป็นนักแสดงที่เข้าถึงบทบาทจนทำให้ทึ่งหลายต่อหลายครั้ง
โดยวันที่ทราบข่าวการจากไปของพี่ตัว คือวันที่ออกรายการแฉ แทบไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง
เพราะเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะยังมีการพูดคุยกันอยู่เลย
หลังจากนี้ค่ะหากเคลียร์คิวงานได้จะรีบไปร่วมไว้อาลัยแล้วก็ส่งพี่ตัวสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ได้ร่วมงานเป็นละครเวทีการกุศลค่ะซึ่งซึ่งบุ๋มเรียกพี่ตัวว่าครูเลยนะครูการแสดงคนหนึ่งของบุ๋มเลยค่ะที่สอน
เพราะว่าเขาจะมีพลังในการแสดงที่ยิ่งใหญ่มากอะพออยู่บนเวทีปุ๊บเหมือนองค์ลงเนาะเออ
เมื่อปลายปีที่แล้วอะยังคุยกับพี่ตัวไปเจอพี่ตัวแล้วก็จะ
พี่อย่างนี้อย่างนี้นะคือเรื่องการแสดงอะค่ะ
อย่างนี้พี่ตัวบอกวันไหนมาทวนได้อ่าอย่างนี้อยู่เลย
คือเป็นครูคนหนึ่งเลยก็เป็นครูคนหนึ่ง
เราสูญเสีย นักแสดงที่มากความสามารถคนหนึ่งในวงการบันเทิง
เสียใจตรงนี้จริงค่ะนี่ยังเสียใจอยู่เลย
ตัวเองไม่สามารถจัดคิวไปงานพี่เขาได้เพราะว่า
คิวงานมันทุกอย่างมันอย่างที่คุณรู้ว่าผมต้องเดินทางผมต้องอะไร